มาดูกรณีผู้หญิงคนนี้ค่ะ

น้ำหนักสองร้อยสามสิบกิโลกรัม

แต่ว่าเขาแยกไปที่จุดพักคอยแล้ว
แต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอไม่สามารถที่จะ
แยกตัวไปได้คือเธอเคลื่อนไหวไม่สะดวกเลย
กู้ภัยต้องมาช่วยสิบสี่คนนะคะ
กู้ภัยสิบสี่คนต้องช่วยนำเธอออกไปจากบ้าน
เพื่อที่จะไปรักษาโควิดสิบเก้าอะนะคะ
นะครับ การทำงานเป็นเป็นด้วยความลำบากครับ
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของมูลที่สยามนนทบุรี

นี่ค่ะคืออาสา สมัคร กู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรีนะ คะ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมนำลง
เขาก็สดผ่านทางเพจแล้วก็พยายามอธิบาย
การช่วยเหลือคุณป้าท่านนี้คุณป้าอายุหกสิบเจ็ดนะคะ

โควิดสิบเก้าในกลุ่มสีเหลืองด้วยนะคะไม่ใช่สีเขียว
ทีนี้ค่ะน้ำหนักตัวสองร้อยสามสิบกิโลกรัม
เป็นผู้ป่วยติดเตียงอีกค่ะก็เลยเคลื่อนย้ายลำบากนะคะ
ทางกู้ภัยบอกว่าได้รับแจ้งมาก็เลยไปช่วย
อยู่ในบ้านพักลูกจ้างชั่วคราวของสำนักแขวงการทางหลวงกรุงเทพมหานคร
สำนักงานทางหลวงที่สิบสามเขตดอนเมืองนะคะ
คือป่วยโควิดสิบเก้ามาสามวันแต่อาการเริ่มแย่หายใจไม่ออก
ก็กลัวว่าจะเสียชีวิตคาบ้าน คือฝ่าเคอร์ฟิลล์มาช่วยเลยนะคะ
เคอร์ฟิลล์มาช่วยคือเอาอุปกรณ์ไปเนี่ยตอนไปถึงก็สามทุ่มแล้ว
คุณป้าก็อยู่บนชั้นสองอยู่คนเดียว อยู่ชั้นสองค่ะดังนั้นน่ะการที่จะช่วยลงมาก็ยากเหมือนกัน อยู่ชั้นสองด้วย
คือบ้านหลังนี้ติดเชื้อห้าคนแต่ส่งไปศูนย์พักคอยหมดแล้ว
เหลือคุณป้าวัน นา วัยหกสิบเจ็ดท่าน นี้ เดินไม่ ได้ไป ไหนไม่ได้ผู้ป่วย รายนี้นะครับผม ได้ถูก ถูก เปิดเป็นที่ เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะแล้วก็ป่วยติดเตียงก็ต้องใช้เปรย์ขนาดใหญ่อะค่ะ
ใช้กู้ภัยสิบสี่คนนะคะประคองลงมาทุลักทุเล
เคลื่อนย้ายเสร็จก็ต้องฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อทันทีด้วย
ประธานมูลนิธิสยามนนทบุรีนายโทนทองสุขแก่น
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนแรกมีกู้ภัยที่ดอนเมืองมาดู
จะช่วยตั้งแต่กลางวันแต่ปัญหาคือขาดอุปกรณ์
เพราะผู้ป่วยน้ำหนักตัวมากก็เลยประสานไปที่หน่วยของสยามนนทบุรี
ตอนแรกวางแผนว่าจะใช้ลิฟต์ลอย
คานไม้ทำเชือกเป็นสลิงแล้วก็ลำเลียงลงมา
แต่พอมาสำรวจพื้นที่ไม่ได้ละ
ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนใช้เปรย์สนามแบบเหล็กอะค่ะ
ที่แข็งแรงเพื่อไม่ให้มีข้อผิดพลาดอะไร

แต่โชคดีว่ามันไม่สูงมาก

มันไม่สูงมากแล้วกระดายมันก็มีบริเวณที่สามารถเคลื่อนได้
ถามว่าอุปสรรคไหมคืออุปสรรคคือเป็นผู้ป่วยที่เรา
แต่ว่าก็ค่อยประคองลงมาสไลด์ลงมา
ก็ถือว่าภารกิจที่ทำสมบูรณ์
ปัญหาของเขาคือเขาไม่เคยลุกจากที่นอนตรงนี้เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง
คือเขาไม่เคยลุกจากตรงนี้มาไม่เคยได้เคลื่อนย้ายจากตรงนี้มา
น่าจะ เห็นจากคำบอกกล่าวเนี่ยบอกเล่าเนี่ยที่ที่สอบถามข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย
ปีไม่เคยลุกจากตรงนี้เลยนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเคลื่อนที่ออกจากตรงเนี้ย
โอ้โหไม่ได้ลุกจากที่ตรงนั้น สี่ห้า ปีแล้วนะคะ คือคุณป้าอยู่ในกลุ่มสีเหลืองเข้มไม่ใช่เหลืองธรรมดาด้วยนะคะอาการโควิด สิบเก้า อะค่ะคือครอบครัวได้รับการช่วยเหลือไปแล้วทีนี้คุณป้าก็อยู่คนเดียวก็เลยต้องขอความช่วยเหลือด่วนๆเลยมีโรคประจำตัวหลายอย่างความดันเบาหวานก็กลัวว่าปล่อยแล้วจะเป็นอันตราครับ ย
หลานชายของคุณป้าค่ะบอกว่าทุกคนในบ้านเนี่ยน่าจะติดมาจากคุณตาก็คือสามีเนี่ยนะคะสามีของคุณวันนาเนี่ย คือสิบห้าสิงหาคมอะค่ะตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครมีไข้นะ แต่ว่าท้องเสียอ่อนแรงหายใจติดขัด
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็นำอาหารนำยามาให้รักษาตัวเรียบร้อยค่ะ
เขาบอกเขาหายใจไม่ออกครับปกติเขาจะมานั่งหน้าบ้านแล้ว
ทีนี้พอติดโควิดเขาไม่ออกมาเขาอึดอัดเขาอยู่ข้างในไม่ได้ครับ
น่าจะจากตาครับเพราะตาไปข้างนอกมาครับ